คุณผู้ชมคะจำข่าวที่เราเล่าไปเมื่อช่วงประมาณสักสองทุ่มได้ไหมคะ
ใช่ครับที่ว่าเป็นเรื่องของทอมมี่ที่ร้อยเอ็ดอะ
ไปตามง้ออดีตเมียที่วงหมูกระทะที่ร้านของเมียแล้วยิงเขาตายสามนัดเนี่ย
ครับเข้าแก้มนัดเข้าหัวนัดหนึ่งเข้าคอนัดหนึ่ง
แล้วก็หนีไปใช่ไหมคะ หลังก่อเหตุขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ตำรวจทำงานไวมากจับได้แล้วค่ะตำรวจจับทอมมี่ได้แล้ว
หลังจากไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านรุ่นพี่ที่ยะโสธรเดี๋ยวไปดูนาทีจับกันค่ะ
ค้นตัวก่อน มึงฆ่าคนตายนะเฮ้ยมึงฆ่าคนตายนะนี่รู้ไหม ยิงคนตายด้วย
เออต้องคุยคุยกันคุยหาผู้หลักผู้ใหญ่มาคุยกันดิ

เออไม่ใช่เอาปืนไปยิงเขา
เป็นพฤติการที่รุนแรงเกินไปมันฆ่าคนตาย
เฮ้ยมันมันคุยกันได้มันคุยกันได้ แต่พอมันได้ตังค์ผมทิ้งผมไหม เหรอ มันคุยกันได้มันคุยกันได้ นี่นะ เพราะทำไมต้องเอาหมายจับมาหัวหน้า เอาฆ่าคนตายห้ามฆ่าคนตาย นี่ ยังคง
ใช้คำว่าชี้แจงได้ไหมหรือเถียงดี
คือถามว่าทำไมต้องออกหมายจับผม ยิงเขาแล้วก็หลบหนีขนาดนี้ โอ้โหคุณฆ่าคนตายค่ะ

เป็นผู้เสียหายในเรื่องความรักแต่ณตอนนี้คุณคือฆาตกรนะคะ
เรื่องสมบงสมบัติอะไรต่างนานาคือมันก็ไปฆ่าเขาตายไม่ได้
ตำรวจสภจตุรพักษ์พิมานค่ะจับตัวนายอนุสรบุญมากหรือว่าทอมมี่วัยสี่สิบปีนะคะ
หลังจากที่ไปซ่อนตัวที่บ้านรุ่นพี่ที่เทศบาลเมืองยะโสธร
พอตำรวจแสดงตัวปุ๊บทอมมี่ไม่ได้ยอมแต่โดยดีนะ
อมมี่ขี่รถหนีค่ะตำรวจต้องไล่ตามจนถึงสี่แยกไฟแดงเลี่ยงเมือง
น้ำคำน้อยอะถึงจะจับตัวได้ แล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ย
ตำรวจก็บอกเออใจเย็นมันคุยกันได้ไปยิงเขาทำไม
ครับก็ผมโกรธอะผมโมโหพอผมหมดตัวเนี่ย
รถผมมันเอาไปจำนองแล้วผมต้องผ่อนรายวัน
พอผมหมดตัวมันก็ทิ้งผมตำรวจมันก็ไม่ได้
คุณฆ่าคนไม่ได้เอาแล้วปืนอะไปไหนหล่นหาย
ผมทำปืนหล่นหายตำรวจก็พาไปหาปืนเลยค่ะ
ครับก่อนจะพาไปสพจตุรพักษ์พิมารสอบสวนนะคะ
แล้วพี่อุ๋ยรู้ไหมพอตรวจสอบประวัติทอมมี่ไปเนี่ย
ทอมมี่เคยติดคุกมารอบนึงแล้วนะ
คดีคือพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเพื่อการอนาจารที่ราชบุรีปี ห้าสิบ ค่ะ